คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเรายังคงอยู่ในพื้นที่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ
ล่าสุดตอนนี้บางพื้นที่ระดับน้ำก็เริ่มลดลงแล้ว
ดังนั้นนะคะชาวบ้านที่เขาไปอยู่ที่ศูนย์พักพิงชั่วคราวเนี่ยค่ะ

แต่ว่าบางหลังเนี่ยบ้านยังไม่สามารถกลับเข้าไปในบ้านได้
ชาวบ้านก็ไปสร้างเหมือนกับเพลิงพักให้อยู่ใกล้กับบ้านตัวเองมากที่สุดนะคะ
แต่ชาวบ้านบางส่วนบอกว่ามันมีปัญหาเรื่องของการจัดหาที่อยู่
จัดระเบียบเรื่องของที่พักย้ายไปย้ายมาหลายจุดมากนะ
เดี๋ยวเราไปดูเรื่องนี้จากคุณทัศนัยโคตรทองนะคะ
รายงานสดมาจากในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะเชิญค่ะ คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมยืนรายงานอยู่ที่บริเวณทางขึ้นสะพานสองร้อยปีฝั่งอำเภอวารินชำราบนะครับและด้านหลังผมนั้นเป็นเพิงพักของชาวบ้านซึ่งเป็นผู้ประสบภัยก่อนหน้านี้ครับพวกเขาอยู่ที่บริเวณสะพานสองร้อยปีด้านบนสะพานครับแต่ว่าถูกเจ้าหน้าที่นั้นสั่งให้ขนย้ายข้าวของรวมทั้งเพิงพักทั้งหมดนั้นลงมาอยู่ที่สองฝั่งถนนครับซึ่งทำให้ชาวบ้านไม่พอใจเพราะว่าไม่มีการส่งเจ้าที่เข้ามาช่วยในการขนย้ายในครั้งนี้ครับ
ตอนนี้นะครับระดับน้ำในหลายอำเภอของจังหวัดอุบลราชธานีลดลงอย่างต่อเนื่องแล้วครับ
ถึงแม้ว่าทั้งคืนที่ผ่านมารวมทั้งวันนี้ตลอดทั้งวันจะมีฝนตกลงมา
แต่ว่าน้ำไม่ได้เพิ่มขึ้นถนนหลายสายน้ำแห้งแล้วก็สามารถเปิดการจราจรได้แล้ว
แต่ว่าในพื้นที่ชุมชนเป็นพื้นที่บ้านบริเวณของประชาชนนั้นเป็นพื้นที่ต่ำครับ
แล้วก็ตอนนี้ยังคงถูกน้ำท่วมสูงผู้ประสบภัยยังไม่สามารถไปอาศัยในบ้านของตนเองได้ครับ
แต่ว่าก็เริ่มมีการทยอยออกมาจากศูนย์พักพิงชั่วคราวเพื่อมาสร้างเพลิงพักอยู่ริมทางแทน
เนื่องจากว่าใกล้กับบ้านของตนเองเพราะว่าเป็นห่วงทรัพย์สินซึ่งจมอยู่ในน้ำในบ้านของเขานะครับ
อย่างเช่นที่เพิงพักหลังนี้ครับอยู่กันทั้งหมดถึงเจ็ดครอบครัวรวมแล้วกว่ายี่สิบคน
ต้องกลับเข้ามาอยู่ใกล้บ้านเพราะว่ามีทั้งข้าวของแล้วก็มีหมูเจ็ดตัวครับ
ซึ่งก่อนอันนี้มีการพยายามทำเล้าหมูไว้บนหลังคาบ้านแล้วก็ขนย้ายหมูไปไว้บนเล้าอันนั้นนะครับ
แล้วก็มีการคลอดลูกออกมาในช่วงน้ำท่วมและลูกหมูนั้นจมน้ำตายทั้งหมดสี่ตัวครับ
และประกอบกับช่วงนี้มีโจรเข้าไปในชุมชนขโมยของแต่ว่ายังไม่สามารถจับโจรได้ด้วยครับ
แต่คือความเราเป็นห่วงบ้านเมื่อคืนก็มีโจรเข้าชุมชนค่ะ
เมื่อคืนก็มีโจรเข้ามางัดบ้านงัดงัดไม้งัดสังกษีออกไป เราก็ต้องกลับมาดูบ้านค่ะ

ยังมีความสุขบ้างแต่ถ้ามันหายไปมันก็ลำบากใจเรา

ใช่ค่ะกว่าเราจะเก็บคืนซื้อได้แต่ละปีแต่ละปีนะคะ
ขณะที่ตลอดทั้งวันนี้ชาวบ้านในหลายชุมชนซึ่งอยู่ใกล้กับสะพานสองร้อยปี
ต่างจับกลุ่มพูดคุยกันถึงการที่เจ้าหน้าที่นั้นสั่งการให้ย้ายเพลิงพักแล้วก็เข้าของลงมาจากสะพานในช่วงกลางดึกที่ผ่านมาครับ
โดยอ้างว่าเป็นการจัดระเบียบเพื่อความปลอดภัยแต่กลับไม่ส่งเจ้าหน้าที่มาช่วยในการรื้อย้ายข้าวของและขนย้ายของให้กับชาวบ้าน
ทำให้ชาวบ้านนั้นต้องขนกันเองจนถึงช่วงเช้าซึ่งบอกว่าเหมือนเป็นการซ้ำเติมความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านเป็นอย่างมากครับ
และอีกหนึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือเรื่องของการแจกเงินของคุณบินบรรลือฤทธิ์นะครับเนื่องจากว่ามีผู้ประสบภัยบางส่วน
บ้านอยู่ในพื้นที่น้ำท่วมแล้วก็เสียหายทั้งหมดจากน้ำ
ว่าบ้านของพวกเขาไม่มีเลขที่ทำให้ไม่ได้ทั้งของแจกแล้วก็ไม่ได้ทั้งเงินช่วยเหลือจากคุณบินนะครับ

แต่ไม่ใช่ผู้ประสบภัยตัวจริงนั้นไปรับเงินส่วนนี้ไป
คุณผู้ชมครับชาวบ้านผู้ประสบภัยฝากบอก
ถ้าเกิดว่าจะมีบุคคลใดหรือว่าหน่วยงานใด
นำของมาบริจาคในพื้นที่หลังจากนี้ครับ
พวกเขาต้องการรองเท้าบูธครับ
เอาไว้ใส่หรือนำเข้าไปตรวจสอบทรัพย์สินภายในบ้าน

รวมทั้งป้องกันการไปเหยียบสิ่งของมีคมใต้น้ำด้วยนะครับ
ก็ฝากบอกไปยังผู้ใจบุญให้เอาบริจาคชาวบ้านด้วยนะครับ

บุญมีกาสอนเสถ่ายภาพผมทัศนัยโค้ทอง
รายงานสดจากจังหวัดอุบลราชธานีครับ
ขอบคุณคุณทัศนัยและทีมข่าวด้วยนะคะ
ระยะเวลาที่แตกต่างกันความต้องการก็ต่างกันไป

ใช่แล้วครับพวกน้ำยาทำความสะอาด

อันนี้ก็จำเป็นในช่วงเวลา นี้นะฮะใช่ นะคะ
ทางอุบลบอกว่าเครื่องดื่มน้ำดื่มเนี่ยพอแล้วนะครับ
ขออุปกรณ์เหล่านี้ดีกว่านะครับ